คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ดราม่าของหนูเล็กก่อนบ่ายกันบ้าง

คือมีชาวเน็ตเข้าไปติติงหนูเล็กว่า
การที่หนูเล็กเข้าไปแซวอาโน๊ตเชิญยิ้มนักแสดงตลกรุ่นพี่แบบแรงแบบนี้

กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลค่อนข้างหนักกันเลยทีเดียวนะคะ

ต้องออกมาเคลียร์ค่ะว่าเฮ้ย

คือก่อนหน้านี้เนี่ยโดนชาวเน็ตพูดจารุนแรงเหลือเกินนะคะ
หาว่าหนูเล็กเนี่ยพูดจาก้าวร้าวแซวตลกรุ่นพี่

ซึ่งงานนี้ค่ะอาโน๊ตก็ออกมาชี้แจงบอกว่า
เป็นเรื่องธรรมเนียมของคนในแวดวงตลก
ที่เขาจะเล่นแบบแซวกันแรงแบบนี้อยู่แล้ว
ส่วนตัวอาโน๊ตเองเนี่ยนะที่โดนแซวเนี่ย

อนชาวเน็ตว่าอย่าโจมตีหนูเล็กเลยนะคะ
เอาหนูเล็ก ไม่มีหนูเล็กรายการจะสนุกกว่า
ผมวอนนะครับไหว้เลยครับ

แต่ว่าเมื่อท่านคิดแล้วท่านอย่าไปด่าหนูเล็กเขาเยอะ
แต่จริงแล้วมันเป็นสูตรของตลกเลยนะ
ถ้าป่าต๊อกอยู่นะป่าต๊อกก็ต้องพูดคำนี้บอก
ตลกเราจะนับถือกันข้างล่างเวทีหรือเจอกันที่อื่น
แต่อยู่ข้างบนถ้านับถือกันไม่กล้าพูดเล่นไม่กล้าอำไม่กล้าหยอกล้อเนี่ย
แล้วมันมันยังไงมันก็ไม่สนุก เออการอำ กันพูด แซวพูดหัวกันอะไรแบบเนี้ยมันเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้คนดูเนี่ยรู้สึก ตลกขำขัน อะไรประมาณ นั้น อืม ค่ะ ก็คือentertain เป็นแนวทาง ตลกเนาะ